เรื่องนี้มีความต้องการจริงต้องการให้หมอปลามาช่วย
ตัวลูกสาวเองเห็นว่าแม่อาการเปลี่ยนไปจากคนธรรมธรรโม
ดูเหมือนกลายเป็นคนบ้าพูดตรงแบบนี้เลย
เอาพระไปฝังดินแล้วมีอาการแปลกเดี๋ยวไปดูอาการของเธอก่อน
เดี๋ยวไปตามภารกิจของหมอปลากันครับ
แม่เป็นหยังแม่เจ้าเป็นหยัง
กวางป้าพุ่นพุ่นพุ่นพุ่นนะที่ผู้ขาเบ้าพุ่นนะ หัวน้องเปียพุ่นก็ได้ มันเอาเบียดหมา
โอ้โห เนี่ย เป็นอย่างนี้ครับ
ถามว่ามีไหมมีไหมมีใครเข้าใจเธอบ้าง

ไม่มีสักคนเพราะเธออยู่ออกมา ตะโกนโวยวาย

นี่คือนางกุศลสุขสำราญ
หรือป้าแดงอายุหกสิบสามปีฮะ
มายืนตะโกนด่าใครก็ไม่รู้

แล้วก็บอกว่าแม่มีอาการแบบนี้

จะส่งให้หมอปลาดูให้ดูซิว่าอาการของแม่เป็นแบบนี้
ตัวลูกสาวป้าแดงเล่าให้ฟังนะบอกว่าแม่เนี่ยอยู่คนเดียว

ส่วนตัวเธอลูกสาวน่ะทำงานอยู่จังหวัดสมุทรปราการ
ปกตินะตัวคุณแม่ไม่ค่อยพูดกับใครหรอกครับ
เป็นคนธรรมธรรโมด้วยชอบเข้าวัดทำบุญ
ต่อมาเดือนสิงหาคมเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา
แม่เริ่มมีอาการแปลกเริ่มต้นด้วยการเอาพระพุทธรูป
และพระเครื่องในบ้านไปฝังดินเฉยเลย
แล้วตะโกนด่าคนนั้นคนนี้ตามในคลิปนะครับคุณผู้ชมครับ
ราวกับว่าเผลอ พูดคนเดียวหรือไม่ก็พูดกับคนตาย
แล้วอย่างนี้นะในบ้านเนี่ยตัวคุณแม่เนี่ย
นำแผ่นไม้มาตั้งแทนพระพุทธรูปแล้วอะไรรู้ไหมที่แปลกไปกว่านั้น
เอาหนามตะบองเพชรมาบูชา บูชาหนามตะบองเพชรซะแล้ว
นี่ในบ้านเป็นแบบนี้ครับแล้วบอกอย่างนี้นะว่า
เก็บใบไม้เอาไว้เนี่ยเต็มบ้านเลยอันนี้นี่น้ำตะบองเพชร
มีการเก็บใบไม้เอามาไว้ในบ้านมันรกนะ
ใครเขาก็ไม่มาบูชาใบมงใบไม้กันหรอกครับ
บางทีนะครับปูที่นอนเอาไว้ห้าที่
ทั้งที่ผมบอกไปนะว่าบ้านหลังนี้ตัวคุณแม่เขาอยู่แค่คนเดียว
ราวกับว่ารอใครมานอนด้วย
เท่านั้นไม่พอจัดสำหรับอาหารเอาไว้ห้าที่
ราวกับว่ารอให้ใครมากินด้วย
เนี่ยฮะแล้วอาการคุณแม่หนักเลยคือ

สภาพผอมผอมโซลงทุกวัน
วันทุกวันโอ้โหน่าสงสารจริงนะ
งั้นไปดูกันหน่อยคลิปนี้ถูกส่งไปให้หมอปลา
แล้วนะและวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาหมอปลาลงพื้นที่แล้ว
หมอปลามาแวว มาแวว
ไปที่บ้านของป้าแดงเลยฮะในอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
พอไปถึงป้าแดงไหมอยู่เจอแต่ลูกสาวอะไม่เป็นไร
งั้นคุณลูกสาวพาหมอปลาไปดูรอบบ้านหน่อยนะครับ
ก็เห็นแล้วว่าอะไรเห็นว่ามีแผ่นไม้ตั้งเอาไว้ที่โต๊ะ
แล้วก็ใบมงใบไม้ตามที่ลูกสาวเขาให้ข้อมูล
แล้วเจอหายอีกสองใบด้วยนะ
แล้วก็มีอะไรนะแผ่นไม้วางแทนพระพุทธรูปเหมือนกับบูชานะ
ใช่แล้วล่ะครับทั้งหมดทั้งมวลตามที่ตัวลูกสาวเขาบอกเลย
ก็ดูบ้านไปสักพักแล้วสักพักที่บอกนะป้าแดง

กลับมาแล้วป้าแดงกลับมาแล้วโหมาถึงงง
อะไรพวกแกมาทำไม มาทำไมเต็มบ้านฉันไปหมด

โอ้โหด่าทั้งหมอปลาด่าทั้งนักข่าว

เอาเอาใครเข้ามา ไปพาใครเข้ามา
โอ้ยงงไปหมดเอาไปดูช่วงเวลานั้นกันหน่อยนะครับ
ใจเย็นนะยายใจเย็นนะ เป็นไงบอกไล่ไปซะไป

แล้วเนี่ยว่าลูกสาวด้วยเธอเป็นอะไรของเธอ
โอ้โหเอางั้นยังกลับไม่ได้นะเขายังไม่ไปไหนนะ
เพราะว่าต้องพยายามช่วยเหลือรักษาตัวคุณแม่ให้หายก่อน
บอกว่าที่เขาทำเขาเหมือนจะไหว้บูชาพ่อเขาแม่เขาก็คือตายาย
เขาว่าอย่างนั้นไงหมอปลาครับก็ให้ลูกสาวของป้าแดงพาไปที่ชายป่านะครับ
แล้วไปตรงจุดนั่นแหละที่ป้าแดงน่ะเอาข้าวของมาฝัง
ไอ้พวกพระของมีค่าพระพุทธรูปอะไรนู่นน่ะ นี่ไง
ก็ไปขุดนะแต่เจออะไรรู้ไหม
ผ่านกับภาพวาด แล้วพระเครื่องหรืออะไรต่างที่มาฝังเอาไว้
คาดว่ามีคนรู้แล้วแอบขุดเอาไปแล้ว
อ้าวของมีค่าไม่เจอแล้ว
เขาเชื่อว่าไอ้พระเครื่องอะไรพวกนี้เอาไปเช่าบูชาต่อ
อาจจะได้ราคาไงพวกพระพุทธรูปอะไรแบบนี้ไง
อยู่แล้วครับโดนขุดไปหมดแล้วครับ

ป้าแดงฮะกลับไปที่ป้าแดงกันต่อป้าแดงที่รออยู่ที่

ว่าเริ่มจะใจเย็นเริ่มจะเจรจา นี่คุย คุยกับ พี่น้ำฟ้า คุยกันรู้เรื่องสนุก แล้ว เจอคนสวยไม่ได้ตอนแรกเจอหมอปลาจะไล่หมอปลาไปเลยไงแต่พอเจอกับพี่ฟ้าปุ๊บ คนสวยคุยรู้เรื่อง เล่น เล่นเล่นเล่นกับพี่น้ำฟ้าเ ออ เออ

มาทำพิธีกันหน่อยให้ลูกสาวนั่งเหยียดค้าแบบนี้
เนี่ยไม่ได้มีอาการอ้วกอาเจียนหรอกนะแต่ให้ทำพิธีด้วยการให้ตัวลูกสาวนั่งและตัวแม่จับที่ลูกสาวเอาไว้แล้วถามว่ามีความรู้สึกบาง

ไปยังลูกสาวดูในช่วงเวลาในการทำพิธีแบบนี้หน่อยครับ
สึกไง ชา ชานะ ดูนะพอพอมันออก

หายยัง เห็นไหมอีกอีกอีกอีกอีกข้างหนึ่ง อันคุณหมอ
ไปรักษาผู้ที่คนงานดูจานั้นเด้อ
ไปในครอบครัวข่อยว่าอะไรเนี่ยเจ้าสัญญา จ้าจ้า เจ้าไปซ่อมเบิ่งผู้ใด
อ้าวฟังไม่รู้เรื่อง

ชิน เมทิโคบอล อะต้องยังไง เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ยังไม่เข้าไม่เกี่ยวอะไรกับอย่างนั้น เอา

ทูปติดยูทูปเบอร์ช่องหนึ่งที่พูดถึงเรื่องของศาสนา
เรื่องของคำสอนอาจจะไปฟังคำสอนอะไรผิดมาก็ได้
ราวกับว่าถูกล้างสมองหมอปลาบอกลูกสาวอย่างนี้นะ
นี่อยากให้ป้าแดงหายนะเดี๋ยวพาป้าแดงไปที่บ้านของหมอปลา
ที่จังหวัดเพชรบุรีในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้
เดี๋ยวจะช่วยรักษาให้หายโดยไม่มีค่าใช้จ่ายสามสิบพฤศจิกาก็วันพรุ่งนี้นะ
รอดูแต่ว่าจริงนะผู้ใหญ่ดูโทรศัพท์เยอะก็อาจจะมีโอกาส
ที่จะแบบว่ามีความจินตนาการเกิดขึ้นได้เหมือนกันเนาะคุณผู้ชม